คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องฮือฮาเรื่องนี้หน่อยนะ
เพราะชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้
มองลงไปในหนองน้ำตรงนี้
ปรากฏว่าเหมือนมีคราบน้ำมัน ผุดขึ้นมา

ตอนแรกยังไม่ค่อยเห็นอะไรเนี่ยเป็นวงเล็ก
สักพักหนึ่งเป็นวงใหญ่เอาคุณดูไปเรื่อยผิวน้ำเนี่ย

คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่านี่เป็นคราบน้ำมัน
จุดที่พบอยู่บริเวณอ่างห้วยจราเข้มาก

คุณถ้ามีน้ำมันอยู่ใต้ดินใต้น้ำแบบนี้รวยเลย

ผู้ที่สังเกตเห็นคือพนักงานขายสินค้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าผมมาจอดรถกินส้มตำอยู่บริเวณสาราริมน้ำตรงนี้
แล้วก็มายืนดูวิวดูน้ำ
ก้มมองลงไปเอ๊ะอะไรมันผุดผุดผุดผุดผุด
คุณเอาจริงนะถ้าเกิดดิฉันเจอแบบนี้ไม่ได้กลัวรวยนะ
แต่กลัวว่าจะเกิดผลกระทบไง
ผลกระทบเรื่องอะไรฮะสิ่งแวดล้อมโอ้แต่เป็นผมนะ เรื่องสิ่งแวดล้อมอะ
นี่ก็เลยถ่ายคลิปมือถือเนี่ยเออเอามือถือมาถ่ายคลิปไว้นะครับ
เพราะว่ามันผุดจนเป็นแบบโอ้โหไขใหญ่นะคุณนะ
วงใหญ่นะมาตรงผิวน้ำนะฮะ
ก็ไปยืนร่วมสังเกตการณ์กับชาวบ้านนะคุณ
เพราะชาวบ้านเขาตื่นเต้นนะ

แล้วมันก็มีคราบน้ำมันผุดขึ้นมาจากใต้น้ำจริงคุณ
วงเล็กวงใหญ่ลอยขึ้นมาเป็นระยะระยะฮะ

แต่ก่อนตรงนี้เคยมีการขุดเรื่องของน้ำมันดิบ
เรื่องของแหล่งน้ำดิบใช้ผลิตน้ำปลาปลาแล้วก็เหมือนแบบ
มีอะไรนะสมัยก่อนมีเจ้าหน้าที่มาขุดสำรวจว่าตรงนี้

อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อย
เผื่อจะแบบโอ้โหมีแหล่งน้ำมันธรรมชาติที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ

ส่วนที่ประจวบคลีขันนะคุณมีเรื่องฮือฮาเช่นเดียวกันฮะ
เพราะว่านี่ที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานนะฮะ
นายกฤษดาหมวดน้อยเนี่ยคุณนี่สมกับพื้นที่เลยนะตำบลร่อนทอง
เพราะเจอทองจริงแล้วก็มีอาชีพร่อนทองเป็นอาชีพแถวของชาวบ้านแถวนี้ด้วย
บอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวบ้านที่เป็นนักขุดทองเนี่ย
ไปขุดไปร่อนหาทองคำคุณได้ทองเม็ดสามเม็ดติดต่อกัน
น้ำหนักเอามารวมกันกว่าหนึ่งบาทนะคุณนี่
ใหญ่สุดนะฮะมีน้ำหนักทองเกือบสามสลึงนะฮะ
ซึ่งคนที่พบคือคุณป้าสวงสงวนไว้ชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละครับ
พบในคลองทองบริเวณท้ายสวนใกล้เนินเขาแม่ย่านาง
ตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาคุณดูสิ
ทองรวมกันน้ำหนักเกือบบาทเท่าไหร่แล้วลูกคุณมูลค่า
ส่วนทองคำอีกสองเม็ดนะชาวบ้านในพื้นที่ก็เป็นผู้พบเนี่ย

การพบครั้งนี้นะถือว่ามีเม็ดทองคำขนาดใหญ่
เนื่องจากที่ผ่านมาจะเจอเพียงเม็ดทองคำเป็นแบบเกล็ดบางเท่านั้นเองคุณ
คุณเชื่อไหมพอข่าวนี้ออกไปเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านไปเลย
ฮือฮากันไปแน่ที่ตำบลร่อนทองเนี่ยที่อำเภอบางสะพานธรรมดานะ
พอมีข่าวว่าชาวบ้านเจอทองเจอทองเดี๋ยวจะไปกันอีกเยอะเลย
ดิฉันเคยไปแล้วดิฉันก็ร่อนทองมาได้ด้วย
ดิฉันมาทำเป็นจี้คุณบางสะพานเป็นบ้านของคุณปู่
เอาจริง คุณไปร่อนเองเหรอ ได้ทองจริง ใช่ ใช่ ได้ทองมา

แต่เมื่อกี้ได้เม็ดเบอร์เริ่มใหญ่กว่าหัวแม่โป้งอีก